เรื่องรอบของสนามนะครับเมื่อวานโอ้เราดูฟุตบอลกันก็ถือว่าสนุกระดับหนึ่ง
กับการเชียร์ทีมชาติไทยนะครับเราได้ใจชื้นมาบ้างกับประตูที่ไล่ขึ้นมา
เล่นเต็มที่ก็ถือว่าได้ใจระดับหนึ่งแต่ว่ามีสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนครับ
คือชัดเจนที่ว่าเราต้องมีบางจุดที่ต้องแก้ไขนะครับมีข้อผิดพลาดที่ต้องปรับปรุง
แต่สิ่งที่เห็นแล้วมันมีโอกาสก็คือประตูเราทำได้แล้วนะครับ
สำหรับในรอบนี้รอบสิบสองทีมสุดท้ายโซนเอเชียในการคัดเลือกไปฟุตบอลโลก
ได้ประตูแรกมาแล้วล่ะจากธนาชนะบุตร

ไปดูกันหน่อยนะครับว่าย้อนรอยเหตุการณ์เมื่อวานนั้นเกิดอะไรขึ้นในช็อตสำคัญที่หลายคนพูดว่ามีลูกล้ำหน้าเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ
ย้อนไปดูเกมเมื่อคืนกันหน่อยนะครับไทยกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับเมื่อคืนนี้ครับเป็นเกมนัดที่สามของกลุ่ม บี นะครับ
จังหวะนี้เป็นเกมที่ได้ลุ้นนะครับ
ตวัดกลับให้ลูกนี้ของธีรศิลป์แล้วเกือกฤทธิ์ผ่านโอ้โห นี่เป็นจังหวะลุ้นครั้งแรกของทีมไทยที่เกือบจะได้ประตูเลยนะครับ
ปลายขาเลยนะครับ มงคลรออยู่แล้วครับ
และลูกนี้นะครับไปปล่อยให้เขาเล่นง่ายนะครับ

บอลไปจบที่ศูนย์หน้าของเขานะครับ

แต่พอนำแล้วเนี่ยพวกเขาก็เล่นได้อย่างได้ใจนะครับ
แล้วอีกครั้งครับที่มัมกูนั้น
เกือบจะทำประตูที่สองนะครับ
ดีลูกนี้ไปชนคานครับ

เล่นมาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับ
หนีไทยไปเป็นสองประตูต่อศูนย์
แนวรับของเรายังจัดระบบได้ไม่ค่อยดี
เพราะว่าเพิ่งจะเปลี่ยนทางด้านประทุมชูทอง
ลงมาแทนธนบูลเกษารัฐที่เจ็บ

แล้วก็ได้ผลนะครับธาราชนะบุตรหลุดขึ้นไปยิงลูกนี้

จากประตูนี้ไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองครับ
ม เมสซี่เจชนาทิพย์นะครับที่จ่ายลูกนี้
นี่พอดิบพอดีแล้วก็ความเร็วของธนาชนะบุตร

บอลไปชนเสาเด้งกลับมาธนานั้นตามซ้ำ
ไลแมนยกเป็นลูกล้ำหน้าครับ

ล้ำจริงๆนะครับเดี๋ยวให้ดูกันเลยครับ

เขามีสิทธิ์ในการที่จะทักท้วงได้ครับ อ่า
ดูลูกนี้ลายนั้นชัดเจนนะครับวัฒนานั้นยืนในตำแหน่งล้ำ
คือถ้าลูกนี้เนี่ยเมซิเจยิงเข้าไปเหลี่ยม
มันเข้าไปตั้งแต่แรกอะ ก็เรียบร้อยไปแล้วแต่พอมันเด้งกลับมา ครับ
แล้วเป็นธนาที่ตามซ้ำไปก็เรียบร้อยล้ำหน้าไป
และนี่อีกครั้งหนึ่งครับจ่ายให้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ

แล้วก็เป็นธนาที่ใช้ความเร็วฉีกหนี
ก็ยิงค่อนข้างยากนะครับหลักเหลี่ยมไม่ค่อยจะดี
แต่ว่ามีความเร็วที่ทำมาให้ดูแล้วจี๊ดจาดนะครับ

บุกขึ้นหมดแล้วเจอสวนครับเขาเล็งไว้แล้วนะครับ
จ่ายมาอาเมดคาริวให้แล้วโอมาก็เคลียร์เปลี่ยนจุด

เป็นประตูดับความหวังของทีมไทยและจบเกมเลยนะครับ
คือมันเจ็บปวดตรงที่เขามีเวลาเยอะมากนะครับ
ในการต่อบอลกันสามคนตรงในกรอบเขตโทษแบบนั้น
แล้วเรามีกันอยู่สองคนเองก็คือกรวิทย์กับประทุม

ปฐุมถูกแล้วปฐุมกับกรวิทย์สองคน
ลงมานะครับสองคนก็ทิ้งเซ็นเตอร์ไว้นะครับแล้วเราก็เติมหมดทั้งทั้งเกมนะครับ
ก็น่าชื่นชมที่ว่าเราก็สู้เต็มที่ทุกจังหวะนะครับ
ไปดูสถิติกันหน่อยเมื่อคืนนี้ไทยเรานั้นก็ถือว่าเป็นไปตามแท็กติกนะครับ
เพราะว่าจริงแล้วเราก็ตามหลังเขาแล้วก็เป็นฝ่ายที่ครอบครองบอลได้มากกว่า
ห้าสิบเอ็ดต่อสี่สิบเก้านะครับโอกาสยิงของเขาเยอะกว่าเพราะว่าเขาก็เขาก็เจาะหาจังหวะสองได้ดีนะครับ
จังหวะสวน นะครับของเราเนี่ยก็เล่นจังหวะที่บุกในช่วงหลังคือครึ่งหลังเนี่ยเราเราแก้เกมชัดเจนมากในช่วง ยี่สิบ นาที
แต่ว่าอาจจะดรอปไปในช่วงก่อนนั้นทั้งหมดนะครับก็ถือว่าเรายังไม่มีคะแนน
แต่ว่าเราดีขึ้นตามลำดับนะครับเกมกับญี่ปุ่นเนี่ยเราต้องยอมรับว่าดอกมาตรฐานไปแต่ครั้งนี้เรากลับมาแล้ว
หวังว่าถ้าเราดีขึ้นเรื่อยนะครับโอกาสมันก็ยังพอมี
คือยังเหลืออีกหลายเกมล่ะถึงแม้ว่าจะแพ้มาสามนัดรวดนะครับ
ไปดูผลอีกสองคู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ
ญี่ปุ่นครับเฉือนเอาชนะอีรักษ์ไปสองประตูต่อหนึ่งเกมนี้เกือบเสมอนะ
นี่ยิงเข้าแล้วก็ปิดเกมเหมือนที่เราโดน สามหนึ่ง เลยนะครับ ถูกต้อง
ปุ่นมาได้ประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งหลังนะครับ

ส่วนอีกคู่ครับซาดีอาราเบียเสมอกับออสเตรเลียไปสองประตูต่อสอง
ไปดูสรุปตารางคะแนนกันหน่อยนะครับ
ตอนนี้อันดับหนึ่งกับอันดับสองครับไล่เลี่ยงกันมาก็เป็นออสเตรเลียกับซาวดีอาราเบียนะครับ
มีเจ็ดคะแนนเท่ากันแต่ว่าลูกได้เสียออสเตรเลียนั้นดีกว่า
อีรักษ์อยู่อันดับที่ห้าส่วนไทยอยู่อันดับที่หก
ไทยกับอีรักษ์นี่จะเจอกันผลงานเหมือนกันเลยก็คือสามนัดแพ้รวด
ก็ติดตามได้นะครับ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ
เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเตะที่อีรานนะครับ

รอบสองก่อนนี้เราก็เสมอกับอีรักษ์มาทั้งสองนัดนะครับ

ถ้าวัดจากการแข่งขันในรอบสองที่ผ่านมา

ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราจะมีคะแนนจากเกมนี้

ก็ไปลุ้นอันดับสามให้ดีสุดนะครับของสายนี้
ก็ถือว่าเจอกันมาเป็นไม้เบื่อ